คือพุ่งจนคือก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะมีประเด็นเรื่องพริกแล้วใช่ไหม
ที่แพงขึ้นมาจากไม่ถึงร้อยเนี่ยเป็นสองร้อย สามร้อยคราวนี้ก็มาอีกแล้วกระชาย
กระชายมันเป็นส่วนประกอบของการทำกับข้าวหลายอย่าง
ทำแกงทำนู่นทำนี่ผัดพริกแกงอะไรต่างนานา
เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม

เราไม่รู้ว่าเรากินอาหารที่มันมีกระชายเข้าไปต้องจ่ายเงินเพิ่มหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
กระชายเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าแพงที่สุดในรอบสิบปีเลยนะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปไปตลาดสดบางลำพูอำเภอในเมือง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองที่ขอนแก่นก็บอกว่าตอนนี้ผักสดหลายอย่างปรับขึ้นราคากันไป
โดยเฉพาะกระชายเนี่ยมันพีคมากเลยเพราะว่ามันพุ่งสูงขึ้นมาจากเดิม สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
พ่อค้าแม่ค้าบ่นอุบเลยอะนะฮะ
กระชายก็ต้นก็ตายกันไปผลผลิตก็ไม่ออกมา
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยผักมันก็ขึ้นขึ้นลงแบบนี้เป็นครั้งเป็นคราว
แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่มันกระชายมันแพงขนาดนี้นะครับ
ขนาด ห้า กิโลกรัม นะฮะราคาสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท

แต่ว่าเรื่องของข้าวของก็ยังคง
ขายราคาเดิมกับคงกับข้าวอะไรกันไปก็มี
การปรับตัวกันไปก็ถั่วเฉลี่ยไปนะอะไรถูกอะไรแพงก็ถั่วกันไปนะฮะ